ขออนุญาตทดสอบเสียงนะครับผม
ศาสตร์นี้หักกันบ่ได้ ศาสตร์หน้าหักอายเด้อ
ดึก เดือน เดือน บ่แจ้ง
บ่มีแสงที่สว่าง

ระฆังโปงแลงดังบ
นวอนใจห้ำมี

ถึงบังอ่อนตอนอยู่เคียงไกล เขา
จากไปแล้ว จากอีสานบ้านไกล
ไปอยู่เมืองศรีวิไล
เจอรมนีหลายปีบ่มา
เจ้าคงบ่จำผู้บ่าวตัวดำคนเดิม